ฉันคือสิริมงคล
วันนี้หลีดูข่าวของช่องไทยรัฐ
มีธุรกิจประกาศล้มละลายอีกแล้วค่ะหมอ

จะหยิบจับอะไรก็ต้องระวังครับสิริ
สงสัยคนที่มี plan จะทำธุรกิจช่วงนี้
คงต้องพับโครงการเก็บเข้าลิ้นชักไปก่อนใช่ไหมคะ

ตอนนี้นะครับจะมี สาม ดวงนะครับ
ที่เรียกว่าดวงดีดวงกำลังขึ้น
หยิบจับอะไรเงินก็ไหลมาเทมาครับ
ว้าวว้าวว้าวเชิญหมอประกาศรายชื่อผู้โชคดีเลยค่ะ

โอกาสสูงนะครับที่จะได้รับเงินจากธุรกิจทางด้านบริการ

ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะครับไม่ต้องซีเรียสเลย
เรียกว่าคนที่เกิดวันจันทร์และมีธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านอาหารนะครับ
คุณมีโอกาสนะครับที่จะกู้นะครับ
แล้วก็ได้รับอนุมัติเงินที่ก้อนโตมากกว่าที่คุณคิดครับ
ดวงงานรุ่งอีกวันนั้นคือ
ดวงของคนที่เกิดวันพุธกลางวันครับ

ขึ้นครับ ดวงคนจะรวย โควิด ก็ฉุดไม่อยู่
ใช่ครับ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่ารีบร้อนจนเกินไปนะครับ
ถ้าสามารถที่จะระวังและใจเย็นและมีสติได้ธุรกิจทุกอย่างนั้นก็จะเฮงปังและรวยครับ